เรื่องเล่าดีของคนกรุงเทพนะฮะ
เราเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เป็นประจำ
ทุกวันศุกร์แบบนี้เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ
และตามสัญญานะฮะในทุกๆครั้งผมจะมีเรื่องราวดีๆของกรุงเทพมหานคร

คุณผู้ชมทั้งที่เป็นคุณผู้ชมอยู่ในกรุงเทพมหานคร
รวมถึงประชาชนในพื้นที่จังหวัดต่างด้วยนะครับ
จะได้นำข้อมูลดีเหล่านี้ไปใช้ในการพัฒนาจังหวัดของท่านนะครับ
คุณผู้ชมฮะวันนี้เรามาเปิดกันฮะ
เปิดอะไร เราเปิดแพลตฟอร์มและเปิดความทันสมัยของกรุงเทพมหานคร
ที่จะถูกนำมาใช้ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนากรุงเทพมหานคร
หรือว่ากรุงเทพต้องเปิดนั่นเองนะฮะ
ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มให้ที่ทันสมัยนะครับที่กรุงเทพมหานคร
พยายามที่จะนำมาใช้ในการที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วม
ในการตรวจสอบข้อมูลเชิงคุณภาพที่กรุงเทพมนครนั้น

รวมถึงสามารถที่จะร่วมกันตรวจสอบความโปร่งใส
ร่วมกันในการใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์ต่อยอด
ในการพัฒนากรุงเทพมหานคร
ฟังแค่นี้ก็น่าสนใจแล้ววันนี้
ดังนั้นเราต้องเปิดใจในการรับชมรายการของเรานะครับ
คุณผู้ชมฮะแต่ก่อนอื่นอยากให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกับรายการของเรานะฮะ
ด้วยการที่จะลุ้นรับของที่ระลึกจากกรุงเทพมหานคร
เป็นกระเป๋าผ้าดีไซน์เก๋เท่ๆจากกรุงเทพมหานคร
จุของได้จุใจแล้วก็ร่วมรักโลกรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยสแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่หน้าจอตรงนี้ แล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวในรายการของเรา หรือคุณผู้ชมจะแสดงความคิดเห็นอีกหนึ่งช่องทางก็ได้ ทางเพจ Facebook กรุงเทพม

เพราะว่าจะมีการเปิดช่องคอมเมนต์
แล้วก็แน่นอนจะมีการที่จะใส่ข้อมูลย้อนหลัง
ให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการกันได้ด้วยนะครับ
แต่อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมที่แสดงความคิดเห็นมา

เพียงเท่านี้เราก็ได้ร่วมกันพัฒนากรุงเทพมหานครไปด้วยกันแล้วนะครับ
เอาละครับตอนนี้แขกรับเชิญของเรารอพร้อมอยู่แล้ว
กับท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมนครนะฮะ
ดังนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับ
เทคโนโลยีดิจิทัลและข้อมูลข่าวสารต่างๆ

และจะต้องนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วย
โดยเฉพาะด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมโดยรวม
ของผู้คนในกรุงเทพมนคร
กรุงเทพมหานครจึงมีแนวนโยบายในการนำข้อมูลมาจัดเรียง
และใช้ให้เกิดประโยชน์มีศักยภาพ
ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายมีความโปร่งใสตรวจสอบได้
ทั้งยังมีส่วนร่วมในการสร้างกรุงเทพให้เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะได้เวลาที่เราจะได้รับรู้เรื่องราวดีๆของกรุงเทพมหานคร
รวมถึงเรื่องของความทันสมัยด้วย
เปิดใจเพื่อจะรองรับ

เรื่องของแพลตฟอร์มตัวหนึ่งของกรุงเทพมหานคร
ที่จะนำมาใช้ในการบริหารดูแลคนกรุงเทพมหานครนะครับ
วันนี้เราอยู่กับท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
ท่านรองสานนท์หวังสร้างบุญอยู่ตรงนี้แล้วครับ

ความทันสมัยจงบังเกิดในช่วงนี้
ก่อนใช้ความทันสมัยมาดูแลพี่น้องประชาชน

ได้ครับเอ่อต้องบอกว่าแนวคิดเนี้ยมันมันมันไม่ใช่ใหม่อะไรนะครับ ครับ
แต่ว่าเราต้องย้อนกลับไปสักประมาณช่วงโควิด
เนี่ยเรา จะเห็นว่าจริงๆแล้วนวัตกรรมต่างๆเนี่ยครับ
เกิดขึ้นจากภาคประชาชนเยอะมากนะครับ

ครับ เรามีระเบียบเรามีอะไรเยอะนะครับ

ภาคสิ่งที่มันปรับเปลี่ยนเร็ว
อย่างเช่นโควิดเนี่ยเข้ามาปุ๊บมันต้องเปลี่ยนเร็วเลยเนี่ย
ภาคประชาสังคมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราปรับตัวได้เร็ว อ่าฮะ
พอเราเห็นแบบนี้รู้สึกว่ากรุงเทพจำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกับคนอื่น ครับ

ปัจจุบันก็คือว่าเฮ้ยสมมุติว่าทางคุณเอเรารู้จักใคร ครับ

สมมติผมดันไม่รู้จักคนนี้ขึ้นมาเขาก็เราก็ไม่สามารถทำงานร่วมกันได้แล้ว
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องสร้างกลไกของการมีส่วนร่วม ครับ

โดยที่ใช้เทคโนโลยี ใช้ดิจิตอลเนี่ยเข้ามาเป็นตัวกลาง นะครับ อือฮึ ครับ
ก็คือทำให้เกิดการมีส่วนร่วมทำให้เกิดความโปร่งใส

ก็คือใช้ดิจิตอลก็คือเราจะ digitize ระบบราชการยังไง ครับ
เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องเข้าผ่านคำสั่งลงมาเป็นแนวท่อแล้วครับ
แต่เราสามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มให้คนประชาชนเนี่ย
โยนปัญหาเข้าไปเขตรับเรื่องไปทำเลย อ๋ออ๋อ

สู่ภาคเหมือน area ต่างๆ ที่เขามีปัญหาเขาแก้ปัญหาได้เอง ครับ

ก็คือบางทีแล้วสามารถให้ประชาชนเนี่ย
ลุกขึ้นมาแก้ปัญหาของเขาได้เองเลย ครับ
ทีนี้ถามว่าประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับคนกรุงเทพมหานคร
ช้ไม่ได้ทำ อย่างเงี้ย อย่างเช่นทางเท้าอย่างเช่นทางจักรยานอย่างเงี้ยคนใช้จักรยานโอ้โหอันนี้สำคัญมากนะ ครับ
ไม่เคยมีส่วน ร่วมเลย คนพิการไม่เคยได้เข้ามามีบทบาทเลยไม่เคยได้ใช้ ครับ
ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับ กรุงเทพมหานคร อ่า ครับ
ทำไงให้กทมใกล้กับประชาชนมากขึ้น
เรามีข้อเสนอเราบอกได้เลย เรามีทางเลือกในการพัฒนาเราโหวตได้เลย ครับ
เราจะทำสะพานนี้ดีไหม เราสามารถรับรู้เสียงประชาชนได้เลย
หรือจะมีวิธีการแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้ไหม

เราทำให้คนที่มีใจอยากพัฒนามาช่วยกรุงเทพมหานครในการทำงาน ครับ
คุณผู้ชมฮะนอกจากคุณผู้ชมจะได้เปิดใจกับเรื่องราวทันสมัยของกรุงเทพมหานครกันแล้วนะฮะ
ช่วงนี้คุณผู้ชมมีเรื่องให้คุณผู้ชมได้ลุ้นรับของที่ระลึกจากกรุงเทพมหานครกันด้วยนะครับ
นี่กระเป๋าผ้าเท่เก๋สวยแบบนี้
จุของได้จุใจแล้วก็รักโลกรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
แล้วร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนากรุงเทพมหานคร
หรือความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวในรายการของเราก็ได้นะครับ
ก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้
ความคิดเห็นนำไปสู่การพัฒนากรุงเทพมหานครร่วมกัน
แต่ว่าวันนี้อย่าลืมถ้าท่านแสดงความคิดเห็นแล้ว

และท้ายรายการจะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับ
คุณผู้ชมฮะช่วงที่แล้วนะฮะท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

เปิดรูปแบบของแพลตฟอร์มนี้ว่ามีรูปแบบอย่างไร
และอีกอย่างหนึ่งมีหน่วยงานที่เข้ามาในการบูรณาการการทำงาน
เพื่อสร้างแพลตฟอร์มนี้อย่างไรสอบถามท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็จริงๆเรามีสำนักยุทธศาสตร์อยู่แล้วนะครับครับ
แล้วก็กลไกของสำนักต่างๆเนี่ยก็พร้อมที่จะลงมือปฏิบัติอยู่ แล้วนะครับครับ
ตัวระบบที่สำคัญก็คือเราต้องบอกว่าเราแบ่งออกเป็น ห้า โมดูลแล้วกันนะครับ ครับ
จะทำอะไรไม่ได้เลยจะมีส่วนร่วมไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีข้อมูลที่เปิดเผยให้ประชาชนเห็น
ไม่ใช่ข้อมูลเฉยๆนะ ต้องเป็นข้อมูลที่สำคัญกับคุณภาพชีวิตด้วย ครับครับ
เราไปคุยกับสถานทูตอังกฤษ เขาก็จะมีมาตรฐานของที่ทางลอนดอนใช้หรือว่าทางยุโรปใช้

ทุกโครงการที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องถูกเปิดเผยตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มเลย แนวคิดเลย ครับ
ไม่ใช่มาจะ bidding แล้วมาขึ้นไม่ได้
ครับ อย่างเช่นมีข้อ สองร้อยสิบหก ข้อตอนนี้ ๆ ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว นโยบายต่าง
หรือจะเพิ่มข้อที่ สองร้อยสิบเจ็ด ก็บอกได้ด้วย ว่าฉันอยาก ได้อะไร อ่าฮะ เอาละฮะ
ประชาชนเสนอได้ด้วย นี่คือเรื่องของนโยบาย ใช่ Open Policy
อันนี้ผมคิดว่าก็เป็น

ประชาชนใช้อยู่แล้วทุกวัน ผมยกตัวอ่าฮะ

ครับ นะอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะขอบัตรประชาชนออนไลน์ได้ไหม อืม
การขอใช้พื้นที่สาธารณะจัด กิจกรรม ปัจจุบันเรามีดนตรีในสวนอย่างเงี้ยเฮ้ยแทนที่เขาจะต้องมายื่นหนังสือนู่นนั่นนี่เขาทำออนไลน์เลยได้ไหม อะไรเงี้ยคือไอ้ Open Service เนี่ยเป็นสิ่งที่กทมอยากจะเอาทรัพยากรครับอ่าฮะ ครับอ่าฮะอ่าฮะ
ใครอยากจะจัดดนตรีในสวน ใครอยากจะจัดวิ่ง ใครอยากจะจัดสามารถ ทำพื้นที่กิจกรรมพื้นที่สร้างสรรค์ ครับ อ่าฮะกิจกรรมอะไรต่างๆก็ได้ ครับ
สามารถที่จะแบบว่าติดต่อประสานกับทางกรุงเทพมหานครได้ง่าย ครับ ได้เลย
กทมไม่ต้องหนักคนเดียวแล้ว เราโยนโจทย์ลงมาอย่างเช่นปัญหาจราจรอย่างเงี้ย ครับ
ก็มาช่วยกันคิดมาช่วยกันร่วมมือร่วมไม้กับกับกทมได้

แต่กว่าจะรวบรวมออกมาให้มันห้าด้านนี้มันต้องวิเคราะห์สังเคราะห์อะไรเยอะเลยใช่ไหมฮะ ท่านรองครับ ใช่ใช่
มีหน่วยงานต่างเข้ามาให้ความร่วมไม้ร่วมมือในการจัดทำอะไรเหล่านี้
จริงๆมีเยอะมาก ที่เราคุยมาก็จะมีครับ

เมื่อวานเราเปิดข้อมูลเลย เปิดข้อมูลแรกก็คือร่างงบประมาณ ครับ

สำนักไหนงบเท่า ไหร่เขต ไหนเป็นยังไง ดูที่บ้านได้เลยว่าเขตอะไรบ้างทำ โครงการอะไร อะไรเงี้ย อย่างมันก็จะมีทีมอย่างเช่น change dot org อย่างเงี้ยอยากทำโครงการอะไรเนี่ยเราหยั่งเสียงใน Change ได้ นะครับอย่างเงี้ยงบประมาณยังไงอา ครับ โอ้มันเร็วมากเลยนะท่านนะ อาๆอือฮึ ครับ

เอาเอาตัวโปรแกรมเขามาใช้ได้เลย
ในการตรวจสอบให้ประชาชนมีส่วนร่วมอะไรเงี้ย

โอ้โหอนาคตผมเชื่อว่าน่าจะมีแบบหน่วยงาน
หรือว่าองค์กรต่างเข้ามาร่วมในส่วนนี้เยอะนะ
ความคาดหวังและความมุ่งหวังในอนาคต
ยังไงฮะ ก็

คือเวลาเวลารัฐบาลพูดว่า
เราอยากได้ยินเสียงของประชาชน
เราอยากได้รับความร่วมมือจากประชาชน

ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเป็นเป็นอยู่ในสื่ออะ
ผมว่าสิ่งที่เรากำลังทำคือเราทำกลไกที่จับต้องได้ อือฮึ

เราจะเห็นการมีส่วนร่วมที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น ครับ
การมีส่วนร่วมจะไม่ใช่ connection อีกต่อไป

การมีส่วนร่วมที่ประชาชนตัวเล็กๆ
สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านของเขาได้
อันนี้คือคือสิ่งที่คาดหวังแล้วก็จะต้องทำให้ได้

มันจะต่างกันยังไงฮะ
ครับ กทมก็ต้องแก้ใช่ไหม
แต่ว่ามันยังไม่ไปสู่ภาคนโยบาย

ที่จะเป็นข้อมูลภาคนโยบายแล้วครับ
นะครับดังนั้นเมื่อกี้ผมถามท่านรองถึงความคาดหวังที่จะให้คนกรุงเทพมหานคร
สะท้อนหรือได้มีส่วนร่วมตรงนี้
อันนี้มันส่วนหนึ่งสำหรับคนกรุงเทพมหานครที่เข้าถึงเรื่องของดิจิทัล

ก็จะมีหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลช่วยช่วยกันทำนะครับ ซึ่งอันเนี้ยแน่
อเจมส์อทรอสมอทรอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสมอสม
เขาพูดคุยอะไรกันเอาขึ้นแพลตฟอร์ม ครับ คุณผู้ชมฮะนอกจากคุณผู้ชมจะได้
ปิดใจกับเรื่องราวทันสมัยของกรุงเทพมหานครกันแล้วนะฮะช่วงนี้คุณผู้ชมมีเรื่องให้คุณผู้ชมได้ลุ้นรับของที่ระลึกจากกรุงเทพมหานครกันด้วยนะครับนี่กระเป๋าผ้าเท่ๆเก๋ๆสวยๆแบบนี้จุของได้จุใจแล้วก็รักโลกรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยสแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่หน้าจอตรงนี้แล้วร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนากรุงเทพมหานครหรือความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวในรายการของเราก็ได้นะครับหรือเข้าไปในเพจ Facebook กรุงเทพมหานครโดยสำนักงาน

ก็คือสามารถเอาไปวิเคราะห์เอาไปขึ้นจอต่างๆได้
เพราะปัจจุบันเนี่ยกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาก็จะมีระบบที่ ค่อนข้างชัดเจนว่า
ทุกท้องถิ่นจะต้องทำยังไง กับเรื่องของจัดซื้อจัดจ้างครับครับ
คือเราก็ไม่อยากให้ทางกทมต้องโครงการหนึ่งต้องไปเข้า ห้า ระบบก็ไม่ไหว
สามารถคลิกดูได้เลย สมมติเราไปดูเอ่อนโยบายที่ สองร้อย เป็นยังไงแล้ว อ่าฮะครับ
ก็จะเป็นเว็บไซต์คล้ายๆของท่านผู้ว่าที่เปิดเว็บไซต์ตอนหาเสียงไปตอนนั้นนะครับ
ใครที่อยากจะปลูกต้นไม้ที่บ้านอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะปลูกเสร็จถ่ายรูป เช็คปักหมุด อืม ครับ
มีชื่อเลยมีบอกเลยว่าใครเป็นคนปลูกอะไรเงี้ย
สมมุติว่าทางพิธีกรอยากจัด talk อย่างเงี้ย แต่ว่า talk ในสวน อ่าฮะ อ่าฮะ
ในสวน แล้วมีดนตรีด้วยนะ อ่า มีดนตรีได้ ก็ไปคลิกจองได้เลย

เช่น เดี๋ยวน้ำจะท่วม เดี๋ยวฝนจะตกหนักอ่า

ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครเขาต้องมีการปรับตัวให้ทันสมัย
ในการที่จะรองรับเกี่ยวกับระบบเหล่านี้ เต็มที่แล้วใช่ไหมครับ ใช่ใช่ ใช่

อย่างไอ้ฟองดูเนี่ยมันก็แต่เดิมผมผมเอ่อเข้าประชุมครั้งก่อนแล้วบอกว่า สอง ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีร้องเรียนมาเนี่ยหลักพัน อือฮึ
ตอนนี้เรามายังประมาณเดือนหนึ่งสี่หมื่นไปแล้ว
มันก็จะช็อกนิดนึงว่าเออมันมันค่อนข้างเยอะ
อันนี้ ผมก็เห็นใจแล้วก็อยากที่จะร่วมมือช่วยกันนะครับให้ให้มันดีขึ้น ครับครับ
ท่านรองฮะท้ายที่สุดนี้อยากให้กรุงเทพมหานครพูดกับชาวกรุงกันหน่อยนะครับ
เราจะเปิดใจและให้ประชาชนมีส่วนร่วมจริง
เราต้องการอะไรจากประชาชนชาวกรุงฮะ
จริงๆผมว่ากรุงเทพเป็นเป็นเมืองของคนที่เก่งๆเยอะนะครับ ครับ
คือมีคนที่มีความสามารถอยู่รอบตัวอยู่รอบเมืองนี้
เราต้องการ skill จากผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่านนะครับ
แล้วก็คนที่รู้ปัญหาที่สุดจริงๆคือคนที่อยู่ในพื้นที่
ครับ เพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครเนี่ยไม่มีทางเก่งกว่าเลยนะ
รู้วิธีแก้ไขเนี่ยมาร่วมมือกับกรุงเทพมหานคร
แล้วกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีหน้าที่ในการช่วยเหลืออำนวยความสะดวก
แต่เป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมการสร้างความโปร่งใส
แล้วก็สร้างประสิทธิภาพให้เกิดขึ้นกับบริการกรุงเทพทั้งหมดนะครับ
นี่แหละครับกรุงเทพมหานครกำลังเปิดกว้างแล้วนะฮะดังนั้นก็อยากจะ
พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครในการเปิดใจมาร่วมกันในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับกรุงเทพมหานครช่วงนี้ต้อง
คุณเป็นอย่าง สูงครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมฮะเรื่องราวในรายการวันนี้
ทำให้คุณผู้ชมได้เห็นความทันสมัยของกรุงเทพมหานครนะฮะ
และที่สำคัญเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชน
นในการที่จะทั้งตรวจสอบ
เพื่อความโปร่งใสทั้งนำข้อมูล
ไปใช้ต่อยอดในการพัฒนาร่วมกัน
นี่คือสิ่งสำคัญและจุดประสงค์ที่สำคัญที่สุด

เกี่ยวกับการพัฒนากรุงเทพมหานครนะฮะ

หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไป

จะมีการนำลิงก์รายการเข้าไปไว้ในนั้น
ให้คุณผู้ชมได้สามารถที่จะติดตามรายการย้อนหลังด้วย
รวมทั้งเปิดช่องคอมเมนต์ให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันมาได้
ความคิดเห็นจะเป็นประโยชน์ในการนำมาใช้พัฒนากรุงเทพมหานครไปด้วยกัน
เพียงเท่านี้คุณก็สามารถที่จะร่วมลุ้นรับของที่ระลึก
เป็นกระเป๋าผ้าดีไซน์เท่เก๋จากกรุงเทพมหานคร
ร่วมกันรักโลกรักสิ่งแวดล้อมด้วยนะฮะ
เอาไปถือเอาไปสะพายจุของได้จุใจจริง
แล้วก็ตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ท้ายรายการนะครับ
เรื่องเล่าดีของคนกรุงเทพแล้ว
แต่ในครั้งหน้าห้ามพลาดเราเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวี
ทุกวันศุกร์แบบนี้เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
หน้าจอไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง นะครับ
สัญญานะว่าเราต้องมาเจอกันในสัปดาห์หน้า
ส่วนวันนี้ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ